วันนี้มาในชุดที่ใช้ในการทำงานหลายอย่างของครอบ
ยังมีสีติดมีคราบสี
เขาเรียกว่าคราบประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในด้านการทำงาน
ก็จะมีปูกระเบื้องบ้างตัดกระเบื้องบ้าง
ก็คือทำทุกอย่างแหละ ใช่ค่ะ

อยากค่ะเคยบอกแล้วว่าหยุดพักบ้างก็ได้นะ

คิดว่าเรี่ยวแรงในร่างนี้จะทำงานได้อีกกี่ปีคุณตา
ไม่เกินสองสามปีแล้ว เริ่มไม่

ก่อนจะมานี่ก็ไม่สบายไปหาหมอเหมือนกันค่ะ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
น้องอ๋อมแอ๋มร้อง

ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ร้อง กติกาการแข่งขัน
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้อง

ตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย

ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ด้วยนะครับ
เรามีนัดกันครับทุกวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกาตรงหลัง

กับรายการร้องได้ให้ล้าน
นักสู้รุ่นจิ๋ว

ตอนนี้เราเปิดโอกาสให้กับเด็กทุกคนได้มาเป็น
นักสู้ชีวิตบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ถ้าร้องครบสิบเพลงนะครับ

รับไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาท
ครั้งที่แล้วนะคะเราอยู่กันกับนักสู้รุ่นจิ๋ว
ที่เปิดประเดิมซีซั่นนี้ของเราเลยนะคะ

บอกได้เลยว่าคนนี้ต้องยกนิ้วให้ค่ะ
ย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิสุดาลักษณ์

แอ๋มเด็กหญิงผู้ที่มองทุกอย่างในโลกใบนี้

สมาชิกในครอบครัวของเธอ
มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคน

เตี้ยอายุห้าสิบแปดปี
และแม่สมอายุห้าสิบสองปี

ที่หนูเรียกคุณตาคุณยายว่าพ่อกับแม่นั้น
เพราะว่าตั้งแต่หนูอายุห้าเดือนนะคะ
เขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย

คุณพ่อก็ไปมีครอบครัวใหม่
ส่วนคุณแม่ก็ไปทำงานที่กรุงเทพ

เตี้ยและแม่สมมีอาชีพรับจ้างปูกระเบื้อง

ซึ่งแต่ละงานที่ทำก็จะมีน้องอ๋อมแอ๋มเป็นผู้ช่วยอยู่เสมอ
ช่วยหมดเลยค่ะเท่าที่ตัวเองทำได้อะค่ะ
เตี้ยและยายสมจะเช่าที่จำนวนห้าไร่

เมื่อเสร็จจากการทำนาก็จะหันมาปลูกมัน
สำปะหลังแต่อาชีพนี้
เครียด ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้ว
ข้าวบางปีก็ได้แค่สิบสอบ
ปีที่แล้วข้าวก็ตายนะเนี่ย ไม่ได้ข้าวเลย กลัว
หัวใจทำนาไม่ได้ข้าวต้องไปยืมเงินเขามาซื้อข้าวกิน
เห็นบอกนอกจากจะดีใจเรื่องที่สมัครมาแล้วรายการตอบรับแล้ว
ก็ดีใจมากอีกอย่างหนึ่งคือ
คุณตาเนี่ยเขามาด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมถึงไม่ยอมมาคะตอนแรก

ต้องแจ้งคุณผู้ชมให้ทราบอย่างนี้ก่อนว่า
แอ๋มเนี่ยจริงแล้วเป็นไฮเปอร์นะคุณผู้ชมนะ
น้องก็จะยุกยิกยุกยิกสมาธิสั้นนะ
แต่ว่าไม่ได้ไปพบแพทย์แต่อย่างใดนะคะ
มาพบกับเธอเลยนะครับน้องอ๋อมแอ๋มครับ
เด็กหญิงจากท้องทุ่งผู้หมายมุ่งหยุดวังวลหนี้สินของครอบครัว

อ๋อมแอมครับ

มาเลยเข้าประจำที่นะคะ
น้องอ๋อมแอ๋มนะครับวันนี้มาในชุดน่าจะเป็นชุดที่ใช้ทำงาน

เป็นชุดที่ใช้ในการทำงานหลายอย่างของครอบครัว

มีคราบสีคราบอะไรต่าง
เขาเรียกว่าคราบประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในด้านการทำงานนะฮะ

ถ้าซูมใกล้จะเห็นเลยนะสีขาวสีแดงสีโอ้เต็มไปหมดเลย

เป็นรอยประสบการณ์จากผู้ช่ำชองในอาชีพ
อันนี้ต้องรักษาให้ดีนะเขาเรียกว่าเสื้อในตำนานเลย

วันนี้ก็มากับครอบครัวนะครับของน้องอ๋อมแอ๋มแน่นอนที่สุดนะครับ
จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณยายสมนะครับ

แล้วก็มีคุณยายอิ๋วนะครับมาเชียร์ด้วยนะครับ

เห็นบอกว่าร้องเพลงเนี่ยร้องได้หลายแนวเลยจริงไหมลูก

ก็เป็นลูกกรุง ลูกทุ่ง สตริง แล้วก็สากลก็จีนค่ะ

เขาชอบร้องเพลง แล้วเขาก็ ร้องเพลงได้ แล้วก็จะชอบท้าทาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่ะ ค่ะ

เราก็จะบอกว่ายายชอบเพลงนี้นะเขาก็ไปแอบซุ่มมาแบบไปซ้อมมาบอกยายหนูร้องได้แล้วนะ
ยายอยากฟังไหมแล้วก็ร้องให้เราฟัง

แล้วก็บอกว่าเออทำไมเก่งจังแล้วบอกหนูอยากให้ยายมีความสุข

风里，在那。
ลี ใจ

นี้ นี่

啊，在梦里。

แล้วครั้งแรกที่อ๋อมแอ๋มไปร้องให้คุณยายอิ๋วฟังอะ
เป็นยังไงเขามีความสุขอย่างที่เราคิดเลยไหมคะ?
มีความสุขค่ะยิ้มเลย
ลูกร้องได้ยังไงร้องเพราะจังเลยอย่างเงี้ย
แล้วพอเห็นคุณยายอิ๋วมีความสุขแล้วอ๋อมแอ๋มรู้สึกยังไงคะ?
มีความสุขเหมือนกันค่ะที่ได้เห็นรอยยิ้มของคุณยายค่ะ
แต่ว่าระหว่างที่เราดูภาพชีวิตคุณป่า
คุณป่าเห็นไหมคะว่าครอบครัวนี้ก็ไม่ได้เป็นครอบครัวที่สุขสบายอะไร
คุณยายสมเนี่ยก็บอกว่าโหว่าทำงานหนักแล้ว
คุณตาเตี้ยเนี่ยเห็นบอกหนักกว่าเพราะว่าขยันมากเลย
คุณตาเตี้ยนี่เขาขยันขนาดไหนอะออมแอมเล่าให้พี่เป๊กฟังหน่อยสิ

คือตื่นเช้ามาเนี่ยค่ะเขาอะลุกขึ้นมา แปรงฟันแล้วก็ใส่ชุดไปเลย ปุ๊บ

ไปไหนแต่เช้าเนี่ยไปไหนคุณตาไปไหน
ไปทำงานหาเงินค่ะ

เขาก็มืดค่ำค่ะ
แล้วเวลาเราไปกับเขาเห็นคุณตาเตี้ยทำอะไรบ้าง
ก็จะมีปูกระเบื้องบ้างตัดกระเบื้องบ้างอย่างนี้ค่ะ

อยากค่ะเคยบอกแล้วว่า หยุดพักบ้างก็ได้นะ
คือเขาไม่ยอมฟังค่ะ

หยุดพักหมายความว่าเราจะขาดรายได้ของครอบครัวอย่างนี้หรอคะ

เขาก็จะไม่มีเงินไปโรงเรียนไง

แต่เตี้ยเนี่ยจิตใจล่ะโอเคสุภาพบุรุษ
เจนเทอร์แมนเป็นหัวหน้าครอบครัว

เวลาเราใช้แรงกายทั้งหมดของเราทำงานเนี่ย
ถ้าเราอยู่ในร่างชายเราก็จะแรงดีกว่านี้

จะทำงานได้อีกกี่ปีคุณตา
ไม่เกินสองสามปีแล้ว

ก่อนจะมานี่ก็ไม่สบายไปหาหมอเหมือนกันค่ะ

เวลาเรายกแบกหามอะไรเนี่ย
มันก็จะมีอะไรที่แบบ
เรามันก็ขีดจำกัดมันมีอยู่อะค่ะ

ทำไล่ทำงานก่อสร้างแบกปูนทำหมดแล้ว
ตัดไม้เผา ถ่าน ด้วยค่ะ ตัด ไม้เผาถ่านอะไร
ก็คือว่าอะไรที่มองเห็นว่าจะได้สตางค์ก็คือทำหมด

นานี่เราเช่าเหรอคะไร่กับนาเนี่ยค่ะ

ปีนี้กำลังลองทดลองปลูกมัน แรงดูค่ะ

ใช่ค่ะทุกปีก็จะทำปลูกมันปี
จากการที่ทำมาทั้งทำไร่ทั้งทำนาอันไหนที่สร้างหนี้ให้เรามากที่สุดนะครับ
ทำไร่ทำนาก็ขาดมั่งไม่ขาดมั่ง
เคยคิดจะเลิกไหมคะเลิกทำไร่ทำนาไหมคะ
มันเวลามันเหนื่อยก็ ก็ท้อเหมือนกันนะคะแต่มันก็เลิกไม่ได้นะคะ ไม่ได้หรอก
สิ่งหนึ่งที่อาเตี้ยรู้สึกมันปวดใจมาก
ก็คือเราทำนาแต่ว่าต้องไปยืมตังค์คนอื่นมาซื้อข้าวกิน
ก็เพราะทำนาไปมันแรงไม่ได้ข้าว

จะใช้คืนเขาก็ไม่ได้มี ก็ไปยืมเขามาอีกซื้อข้าวกิน

อันนี้นะอ๋อมแอ๋มนะคุยก็คือคุยเรื่องผู้ใหญ่หน่อยนะลูกนะนะ
แต่ว่าอยากให้อ๋อมแอ๋มได้รับฟังด้วยเพราะว่าอะไรคะ
อยากให้อ๋อมแอ๋มตั้งใจตั้งใจบนเวทีของเราเนี่ย

และสิ่งที่สำคัญในเมื่อเห็นนะ
ยายสมกับตาเตี้ยเนี่ยตั้งใจเลี้ยงอ๋อมแอ๋มมาขนาดนี้
หมายรวมถึงคุณยายอิ๋วด้วยที่ช่วยกันเลี้ยง
เราต้องโตไปเป็นบุคลากรที่ดีนะ

พอช่วยเหลือตัวเองได้ก็ต้องมาช่วยคนที่เขามีบุญคุณกับเรานะคะ

พร้อมที่จะทำปัจจุบันกันหรือยังในเพลงที่๓

ก่อนแข่งบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งนะ

หนูต้องการหนึ่งแสนบาท อ่าฮะ
ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่อุบล
ร้องไปแล้วสองเพลงได้ไปแล้วสองหมื่นบาทนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วออมแอมพร้อมนะครับ
อินโทรเพลงที่สามของอ๋อมแอ๋มมาเลยครับ

หาใช่ไหมเนื้อก็เป็นอีสานเหมือนกัน แต่เร็วๆนะเร็วๆเลยแหละเนื้อเยอะเชียว เป็นยังไงคะคนดี ไหนเล่ามาสิเรื่องราวมันเป็นยังไงนะ น่าจะเคยร้องแน่นอน
นี้ ใช่ค่ะเคยร้องน้องทำงานด้วยค่ะ ค่ะแล้วน้องมีความกังวลอะไรไหมคะกับเพลงนี้ ไม่แล้วค่ะ แต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะครับเรามีตัวช่วยให้นะครับ
เพื่อจะเอามารองรับในเพลงที่สามนี้นะครับน้องออมแอม
ครับตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช้นะครับ คือ มีความสงสัยนิดนึงขออนุญาตนะ

ครอบครัวเนี่ยถึงรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ
มันเป็นเพลงที่ว่ามันเร็วเหมือนคุณเป๊กกี้ว่าแต่นี้ว่าก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาว่าถ้าเขาบอกว่าได้ก็น่าจะได้ ลูก ครับ ค่ะงั้นให้ ตาเตี้ยพูดให้ กำลังใจหลานหน่อยค่ะคุณตาเอาเชิญค่ะ อ่า แฮม สู้ด้วยลูกสู้ สู้ ใช่ เออ ลุกขึ้น สู้ สู้ สู้ สนิทกัน มากนะสนิทกัน มาก อืม ค่ะ นะครับเอาละครับไม่ใช้ตัวช่วยนะครับเพราะฉะนั้น
ก็ต้องร้องให้ถูกต้องเท่านั้นนะครับพร้อมนะครับ
นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
น้องฮักหลายคือสิตายแทนได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำแล้วเป็นห
คนที่บอกว่าฮักกันมันคือสร้างใจดำกระทำ

หยังน้องสิยอมจมปลักใช้ชีวิตโสดให้มันคักคักโลดแล้ว
ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคน
น้องบ่สนของพ่อส่ำนี้
สิไปทางใดก็ไป น้องบ่ได้สนใจ
ของจั่งซี้หาอยู่ไสก็มี
ตั้งแต่มือที่อายทิมปาน้องก็อยากบอกว่า
น้องสำบายใจดี
ก็แค่ผู้ใส่สัวสัวหลายใจแบบนี้

หนูนึกว่ามันจะหยุดแล้วค่ะ
มันไม่หยุดลูกมันต้องอีกหนึ่งฮุก

ลักษณะเหมือนจะเนื้อหายไปท่อนหนึ่ง
หายไปท่อนนึงเลยไงหลังโซโล่ไงฮะ

หนูไม่รู้ว่ามันต้องขึ้นยังไงแล้วอะค่ะ

นั่นแหละ อ่าไม่เป็นไร หนูก็กลัวมันผิดเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้เพราะนี่คือการแข่งขันค่ะ
การแข่งขันย่อมมีข้อผิดพลาดนะคะ
สงสารจังแต่ว่าต้องเป็นไปตามเกมลูก

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
น้องอ๋อมแอ๋มร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับเงินทุน

น้องอ๋อมแอ๋ม ร้อง

ก็แค่ผู้ใส่สัวสัวหลายใจแบบนี้
โอ้ย บ่งึดจักเม็ด

ในตอนนี้นะครับมาร้องผิดในยกที่สามนะครับ
ก็จะได้เงินทุนที่สะสมมาในยกที่๒
แต่ว่าด้วยเหตุที่ร้องผิดก็จะได้ครึ่งเดียว

วันนี้น้องอ๋อมแอมรับจากรายการของเราไป

คุณตาเตี้ยให้กำลังใจหลานหน่อย

เลย เต้นเลย

แข็งนะลูก เสียดายได้เสียใจได้ค่ะเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ
แต่ว่าความเท่คือเราได้ลงมือทำมันไปแล้วแม้ว่ามันจะผิดพลาดให้เราแอบเสียดายก็ไม่เป็นไร
โอกาสยังมีเสมอณตอนที่โลกนี้ยังมีพระอาทิตย์ขึ้น
หรือว่าเรายังลืมตาดูพระอาทิตย์ในทุกเช้านะทุกคนนะคะ
ได้ประกาศให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับสำหรับน้องออมแอมว่าเป็นน้องเป็นเด็กที่มีความสามารถนะครับ
แล้วก็มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือครอบครัวนะครับวันนี้น้องแอมได้มีโอกาสขึ้นมาตรงนี้
ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กอีกหลายคนที่ลุกขึ้นมาช่วยพ่อแม่
ช่วยครอบครัวทำมาหากินเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยทุกครอบครัวต้องช่วยเหลือกัน
ในยุคที่ลำบากถ้าคุณผู้ชมอยู่ระแวกบ้านนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมมีงานให้ทำหรือว่าสนใจอยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้
ถ้าท่านเหลือพอนะคะที่จะบริจาคก็สามารถบริจาคได้
หรือถ้าไม่มีจริงอยากช่วยเหลือกันในเรื่องงานเป็นจ๊อปไป
ทางครอบครัวน้องอ๋อมแอ๋มก็ยินดีนะคะ
วันนี้รายการร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณน้องอ๋อมแอ๋มแล้วก็ครอบครัวนะครับ
คุณยายสมคุณตาเตี้ยแล้วก็คุณยายอิ๋วด้วยนะครับ

ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะลูก
อ๋อมแอ๋มถึงแม้จะสมาธิสั้น
แต่เมื่อเห็นตายายต้องลำบาก
สาวน้อยคนนี้ก็ขออาสามาสู้ด้วยความตั้งใจจริง
หนูอยากเอาเงินไปจ่ายค่าเช่านาแล้วก็ไร่มันให้ยายค่ะ
เลี้ยงเขามาดูแลเขาก็ผูกพันรักเขา
มีอะไรก็ยอมให้เขาหมดแล้วทำให้เขาหมดแหละ
แม้จะคว้าทุนไปได้ไม่มาก
แต่หัวใจของเด็กคนนี้มีค่ามากกว่าสิ่งใด
ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้น้องอ๋อมแอมสู้ต่อไป
อย่ายอมแพ้นะอ๋อมแอม
หนูรักพ่อเตี้ยกับแม่สมมาก ๆ เลยค่ะ
หนูสิสู้เพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัวค่ะ ร้องได้ให้ล้าน

ณัฐวิกา นามสกุลเพ็งสุวรรณค่ะ
ชื่อเล่นชื่อข้าวหอม อายุสิบขวบค่ะ
อยู่ชั้นป ห้า มาจากโรงเรียนวัดวังเย็น
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ
น้องข้าวหอมเด็กหญิงผู้มีแววตาเศร้า
เธออาศัยอยู่กับแม่ก้อยอายุห้าสิบปี
ทำงานเป็นลูกจ้างที่อบต.
และลุงต้อมอายุ สี่สิบสอง ปี
ทำงานเป็นนักดนตรีรับจ้าง
แม่กับลุงต้อมไม่ใช่พ่อกับแม่ที่แท้จริงนะคะ
เขาเป็นแม่กับพ่อบุญธรรมค่ะ
เขาเอาหนูมาเลี้ยงเพราะเขาสงสารหนูค่ะ
แม่เลี้ยงน้องข้าวหอมมาตั้งแต่ข้าวหอมอายุห้าขวบค่ะ
ถ้านับญาติแล้วน้องข้าวหอมไม่ได้เป็นอะไรกับแม่เลยค่ะ
แม่รู้จักครอบครัวของน้องข้าวหอมก็คือว่าพ่อของน้องข้าวหอมอะค่ะติดทหาร
แล้วแม่เขาก็ทิ้งไปแล้วก็อยู่สองคนกับปู่
ก็เลยรู้สึกว่าปู่จะดูแลไม่ได้แล้วค่ะ
เพราะว่าปู่อายุแปดสิบกว่าแล้วเดินก็ไม่ค่อยไหวแล้ว
ก็เลยตัดสินใจขอน้องข้าวหอมมาเป็นลูกบุญธรรมค่ะ
รู้สึกว่าดีใจค่ะ ที่มีพ่อกับแม่ค่ะ
เขาเลี้ยงดี เลี้ยงใส่ใจดีค่ะ
ตอนนี้เลี้ยงมาประมาณ ห้าปีค่ะ
วันแรกที่มาอยู่ด้วยกันนะคะรู้สึกว่าเขาก็ยังเขินๆอยู่ค่ะ
ก็คือให้เรียกเราแม่เลย เรามาเป็นแม่ลูกกัน
เขาก็ดีใจนะคะที่เขาได้มาเป็นลูกของแม่
ความสุขความอบอุ่นของน้องข้าวหอม
ที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวที่มีพร้อมทั้งพ่อและแม่
อย่างที่เธอไฝฝันความสุขนั้นก็อยู่ไม่นาน
เพราะโรคร้ายกำลังจะเข้ามาพาชีวิตของแม่ก้อยและลุงต้อมให้จากเธอไป
แม่มีความสุขกับครอบครัวใหม่ของแม่ได้แค่สามปีอะค่ะ
เกิดโรคกับแม่ค่ะแม่เป็นมะเร็งที่รังไข่ค่ะ
พอหนูรู้ว่าแม่เป็นมะเร็งหนูรู้สึกเสียใจค่ะ
กลัวแม่จะอยู่กับหนูไม่นานค่ะ
ลูกก็จะบอกกับแม่ว่าในเมื่อหนูมีแม่แล้วแล้วทำไมแม่จะต้องจากหนูไปเหรอ
แม่คนแรกก็ทิ้งหนูไปแล้วพอหนูจะมีมีแม่อีกคนนึง
แล้วทำไมโลกนี้จะต้องมาเกิดกับแม่ด้วยทำไมใจร้ายกับหนูจังเลย
สิ่งแรกที่แม่ก้อยทำหลังจากที่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งก็คือ
เธอให้สัญญากับน้องข้าวหอมว่าจะไม่ยอมตาย
ตายไม่ได้ค่ะ ต้องอยู่อยู่เพื่อลูก
แม่สัญญากับลูกอะค่ะแม่แม่จะไม่ตายค่ะ
แม่คนนี้จะไม่ทิ้งลูกค่ะแม่จะไม่ยอมแพ้
แม่ต้องชนะกับโรคนี้ให้ได้ค่ะ
การต่อสู้เพื่อให้ครอบครัวกลับมามีความสุขอีกครั้ง
ยังไม่จบเพียงเท่านี้เมื่อลุงต้อม
ซึ่งน้องข้าวหอมรักและนับถือเหมือนพ่อบังเกิดเกล้า
ป่วยเป็นโรคไตระยะที่ห้า
และส่งผลไปถึงหัวใจ
คือหัวใจโตเนื่องมาจากไตไม่ทำงาน

ทำให้หัวใจโตกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ก็เลยมีโครงการจะต้องเปลี่ยนทั้งหัวใจและไตครับพร้อมกันครับ
ในตอนนั้นลุงต้อมคิดว่าโอกาสที่จะได้เปลี่ยนทั้งไตและหัวใจพร้อมกัน
คงไม่มีทางเกิดขึ้นได้

เพราะว่ามันยากมากที่จะหาคนบริจาคทั้งสองอวัยวะในเวลาใกล้เคียงกันหรือพร้อมกันนะครับ
ในช่วงเวลานั้นสมาชิกในบ้านทั้งสามคนต้องจับมือกันให้แน่นมากขึ้น
เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน
ไม่ให้มีใครคนใดคนหนึ่งต้องจากไป
จนกระทั่งวันหนึ่งในช่วงเวลาตีสี่ครึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น
คุณหมอได้พูดว่ามีอวัยวะ ที่ตรวจเช็คแล้วเข้ากับคุณวิสิตได้ทั้งหัวใจและไตเลย
วันนี้คุณวิสิทธิ์เป็นไข้ไหมเป็นโรคประจำตัวอะไรไหม
พร้อมที่จะได้รับการผ่าตัดหรือไม่
ฟังแล้วรู้สึกดีใจที่สุดเลยครับใจเต้นไม่หยุดเลยนอนไม่หลับขนลุก
เรายังมีโอกาสที่ดีอย่างนี้อีกเหรอ
การผ่าตัดใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง
ลุงต้อมถือว่าเป็นคนไข้รายต้นของประเทศไทย
ที่เปลี่ยนอวัยวะทั้งสองอย่างพร้อมกัน
อยากขอบคุณสำหรับผู้มีพระคุณที่สูงที่สุดในชีวิตผม
ก็คือผู้บริจาคอวัยวะทั้งสองอวัยวะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่บริจาคหัวใจ
แล้วก็เจ้าของไตทั้งสองท่าน
ที่ทำให้ผมมีชีวิตใหม่ได้เกิดใหม่ในวันนี้ครับ
อยากขอบคุณทั้งสองขอบคุณมากครับ
ทุกวันนี้ลุงต้อมใช้เวลากับการสวดมนต์ไหว้พระ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้มีจิตเมตตาทั้งสองท่าน
และทุกวันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายในการรักษายาที่บัตรทองเบิกไม่ได้
มีค่ายาส่วนเกินตอนนี้น้องข้าวหอมก็เริ่มโตแล้ว
บอกกับพ่อกับแม่ว่า น้องอยากจะหาเงินช่วยพ่อกับแม่
เพื่อเป็นการหาค่ายุบค่ายารักษาทั้งพ่อและแม่ครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกตื้นตันดีใจว่าน้องข้าวหอมยังมีความตั้งใจ
ที่จะทดแทนบุญคุณความกระตันยูของน้องข้าวหอม
หนูอยากจะหาเงินค่ะมารักษา ลุงกับแม่ให้หายค่ะ
มาเอาใจช่วยน้องข้าวหอมเด็กหญิงผู้ที่ไม่อยากสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปกับโรคร้าย
ให้เธอได้ต่อสู้เพื่อเงินล้านกันนะครับ
มาพบกับน้องเขาเลยนะครับน้องข้าวหอมครับ
เพื่อชีวิตและค่ายาของพ่อแม่จะไม่ยอมแพ้แม้ต้องเสียน้ำตา
พบกับน้องข้าวหอมนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ข้าวหอมมายืนตรงกลางนี้เลยลูกนะครับขอต้อนรับสู่รายการ ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วนะครับ
ในส่วนของข้าวหอมเดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวิกา พิงสุวรรณ อยู่ชั้นป ห้า ชื่อเล่นชื่อข้าวหอม อายุ สิบ ขวบค่ะ
มาจากโรงเรียนวัดวังเย็น อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมค่ะ
เมื่อกี้นี้ยืนดูวีทีอาร์ภาพชีวิตตัวเองไปพร้อมกับพวกเรา
เห็นภาพชีวิตตัวเองแล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก
ก็เสียใจลุงกับแม่ที่เป็นโรคค่ะ
วันนี้ครอบครัวมาด้วยกันรวมข้าวหอมด้วยก็เป็นสามคน
นี่คือครอบครัวณปัจจุบันที่ข้าวหอมรักแล้วก็มีความสุขที่สุด
นั่งอยู่ด้านล่างแล้วนะคะคุณแม่ก้อยนะคะกับคุณลุงต้อมนะคะ

สัมผัสได้ถึงถึงพลังงานของความกลัวนะ
ช่วงเวลานั้นที่คุณแม่ก้อยไม่สบาย
ส่วนลุงต้อมเนี่ยเราแอบมองอยู่แอบเห็นมีน้ำตาด้วย
ดูภาพเรื่องราวชีวิตแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณลุง
แรกนะ ก็สู้มาได้ก็ดีใจครับ

โอ้โหมันช่างมหัศจรรย์จนไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ยังไง
ในกรณีที่อยู่ดีก็มีคนบริจาคหัวใจแล้วก็ไตพร้อมกัน
แล้วทำให้ลุงต้อมมานั่งอยู่ตรงนี้ได้
นี่คือผ่านพ้นการผ่าตัด
ณตอนนี้หัวใจที่เราใช้อยู่ไม่ใช่หัวใจเรา
ไตที่เราใช้อยู่ไม่ใช่ไตเรา

ค่ะกี่เดือนแล้วฮะหกเดือนหกเดือน

คุณลุงต้อมถ้าสมมุติไม่ได้ไตกับหัวใจ
ณป่านนี้ลุงต้อมยังจะยังจะอยู่ที่นี่กับเราไหม

น่าจะไม่อยู่แล้วถ้าไม่ได้สองชิ้นนี้มา

เพราะเป็นระยะสุดท้ายทั้งสองอย่างเลย

ดีขึ้นหายใจได้นอนราบได้แล้วก็

หมอยังไม่ให้ออกออกแรงเยอะ ครับ

ต้องประมาณเท่าไหร่ครับเป็นปีไหมฮะ

ในการที่เราจะผ่าเปลี่ยนหัวใจก็คือต้องผ่าอก
แล้วแหวกกระดูกเราด้วยไหมคะ?

ก็คือแหกอกด้วยแล้วก็ผ่าตรงนี้
แล้วก็ หัวหัวใจก่อนพอหัวใจเสร็จก็ทีมไตก็เข้ามาทำต่อเลย

ต้องเก่งมากเลยทีเดียว

ศิริราชนี่ไงทุกวันนี้จะ
ต้องมีค่ายาอะไรยังไงครับคุณ
ก็ตอนนี้ก็ไปหาอาจารย์หมอ ทุกอาทิตย์นะครับ วันจันทร์กับวันอังคารวันวันจันทร์จะเป็นหมอหัวใจวันอังคารจะ ครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับต่อเดือนค่ายานี้
ต่อเดือนค่ายาเนี่ยฮะ ต่อเดือนก็น่าจะแปดเก้าพันประมาณ
ก็ร่วมหมื่นเนอะค่าเดินทงเดินทางอีกอะไรอีก

ซึ่งเรารู้สึกว่าว้าวและมหัศจรรย์ใจจริง

กับสุขภาพที่จะดีขึ้นต่อจากนี้นะคะ
ส่วนของคุณแม่ก้อยนะตอนนี้หายขาดหรือยัง
เพราะว่าในภาพชีวิตเรามีการเห็นให้คีโม

ตอนนี้แม่ตรวจติดตามทุกสามเดือนนะคะ ค่ะ

มันกระจายเข้าช่องท้องแล้วตอนที่แม่ เป็น ค่ะ

ใช่ค่ะทุกสามเดือนอะค่ะ ทุกสาม

หรือว่ามีอะไรผิดปกติแม่ก็ต้องให้คีโมอีก

ขอย้อนกลับไปเมื่อตอนข้าวหอมเขาห้าขวบ

ณตอนนั้นเรารู้ไหมว่าเราไม่ได้เป็นลูกแท้ของทั้งคู่
รู้ค่ะ ตอนเด็กๆ หนูเคยอยู่กับปู่ค่ะ

หลักของรายการทุกคนนะนักสู้รูจิ๋วขึ้นมา
ก็ต้องบอกจุดประสงค์กับคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับ
ว่าขึ้นมาเนี่ยต้องการเงินทุนจากรายการเท่าไหร่
หนูอยากได้เงินหนึ่งล้านเพื่อเอาไปรักษาลุงกับแม่ให้หายค่ะ
แล้วก็จ่ายหนี้ทั้งหมดค่ะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ
มีแค่นี้ค่ะ เอ็นดู นะตั้งใจ
ล้านนะหนึ่งล้านเรามีให้สูงสุดเลยหนึ่งล้าน
หอมถ้าทำได้แค่ร้องเพลงให้พวกเราฟัง
โดยที่เนื้อเพลงไม่ผิดเลยนะครับ สิบเพลงเท่านั้นเองนะครับ ค่ะ
วันนี้ตั้งใจมาก็ขอให้สมหวังนะลูกนะ
ขอให้ทำให้ได้ครบอย่างที่น้องตั้งใจนะคะสู้นะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่หนึ่งของน้องข้าวหอมมาเลยครับ
นี่คือเพลงแรกของน้องค่ะเป็นยังไงบ้างครับ

มีปัญหาติดขัดตรงไหนยากง่ายอะไรยังไงไหมคะ

ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าไม่ใช้ก็ต้องร้องให้ถูกต้องนะครับ

ร้องไปจนกว่าดนตรีจะจบลง
อย่าคิดว่ามันจะจบเองนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงที่หนึ่งเพลง

เพลงนี้
การรวม
เป็นค่าที่

จะ
อย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
อดทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง
เพราะความรักที่คอยไม้ปองพ่อเนื้อทองของฉัน
จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้
ก็รอมาแล้วตั้งมากมาย จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร
โปรดจงเห็นใจ ตัดเยื่อใยมีต่อกัน
เพราะความรักที่คงมัน ไม่พันไม่แปลแม้สักนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที
รักเธอไม่เคยสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว
จะสักกี่ปีจะรอ
รอพี่จนหมดลมจะรอความรักมาชื่นชม
รอแม้นานมก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียว รักคนเดียวน้องจึงต้อง
ขอบคุณค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคน

รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียวน้องจึงต้อง ขอบคุณค่ะ แหมแอบเสียงดี
เหมือนกันนะน้องข้าวหอมเนี่ยใช่ไหมเวลาพูดเมื่อกี้งุ้มงิ้มแต่
ลาร้องเพลงนี่คนละเสียงกันเลย ชัดเจนนะครับเสียงกัง ชัดเจน
รักแต่พี่ด้วยใจเดียวรักแต่พี่ด้วยใจเดียว
นะครับรอเพราะรักนะครับเป็นไงครับ คุณแม่ เสียงดีจังเลย
ลูกสาว ค่ะเขาชอบของเขาค่ะ เอาละจะดีที่สุดก็คือถูกต้องหมดและผ่าน
เพลงที่หนึ่งไปได้ขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้โชคดีนะครับน้องข้าวหอม
เพลงที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องผิดครับ เพลงที่

ข้าวหอมร้อง ได้ครับ เยี่ยมค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ข้าวหอมร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้

หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทนะครับ

ถ้าอย่างนี้เนี่ยน้องข้าวหอมสามารถซื้อยา
ให้คุณลุงต้อมได้ละหนึ่งเดือน

เย่เย่หน่อยสิลองเย่สิ

ปกติเขาเป็นคนยังไงฮะร่าเริงไหมคุณแม่?
ร่าเริงค่ะ จะทะเลนจะโหลโหลเวลาอยู่กับ แม่ เหรอฮะ

แล้ววันนี้เขาดูแข้งขึมไหมคะแข้งขึม

สักเพลงที่สามอย่างนี้เดี๋ยวก็เป็นเพื่อนกันแล้ว
หรือเราจะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เพลงนี้เลยดีกว่าไหมคะ
เนาะเป็นเพื่อนกันดีกว่าเราจะได้ผ่อนคลายนะคะ นะคะ ค่ะ
กลับมาคราวหน้าเพลงที่สองจะได้แบบว่า
รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ก็คือเพื่อนเราครอบครัวเรา

ก็มาเชียร์น้องข้าวหอมคนนี้ได้ใหม่นะครับ
คราวหน้าอย่าลืมนะครับทางไทยรัฐทีวี
ช่อง๓๒ที่นี่แห่งเดียวเท่านั้นนะครับ

ตอนนี้นักสู้รุ่นจิ๋วครับ
นาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วทุกวันอาทิตย์ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราไม่สามารถมีวันดีได้ทุกวันหรอกค่ะ
แต่ในวันร้ายถ้าเรามีสติดีเราจะผ่านมันไปได้ค่ะ
รายการต่อไปค่ะพบกับเกมต่อชีวิตค่ะ

แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ
คุณผู้ชมที่รักของเรานะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
หนูจะเอาเงินหนึ่งล้านไปรักษาลุงกับแม่ให้หายค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมด้วยนะคะ

ทีนี้เราเจอเขาไม่สนิทกันเลย
แล้วอยู่ดีวันหนึ่งไปขอเขามาเป็นลูกบุญธรรม

เขาบอกว่าหนูไม่มีแม่หนูก็ดีใจที่มีแม่แล้วค่ะ
แปลกอย่างหนึ่งปกติแล้วเรียกแม่ก้อยก็ต้องเรียกพ่อต้อม

แต่ไม่มีแม่พ่อยังอยู่
เห็นบอกนะตอนนั้นคุณแม่สัญญาเลยว่าคุณแม่จะไม่ตายเด็ดขาด

ต้องอยู่ด้วยกัน ยังไงก็แม่จะไม่ตาย อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุด
มันจะแห่งสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน น้องข้าวหอ